เรื่องราวของผู้โดยสารกับแท็กซี่อันนี้ก็มีให้ได้พูดถึงตลอดนะครับใช่
มีอยู่เรื่องหนึ่งก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเป็นข่าวเป็นข่าวมา
เพราะว่าเรื่องของการเรียกแท็กซี่ด้วยแอปพลิเคชันผ่านมือถือแบบนี้
สมาร์ทโฟนเนี่ยมันสามารถจ่ายเงินได้เลย
มันจะคำนวณระยะทางจากจุดหนึ่งไปที่จุดหมายที่จะไปและสามารถจ่ายผ่านมือถือแบบนี้ได้

ทีนี้ก็มีผู้โดยสารก็ทำแบบนี้แหละเขาจ่ายทางออนไลน์ไปเลยแล้วเขาก็นั่งอยู่บนแท็กซี่
แต่สุดท้ายแท็กซี่บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ ขอกดมิเตอร์ได้ไหม
ถ้าเกิดมันมีส่วนต่างว่าต้องจ่ายเพิ่มขึ้นขอให้ผู้โดยสารเขาจ่ายเพิ่มด้วย

ไปลองดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คือในช่วงระหว่างทางผมเล่าแบบรวบรัดแล้วกันคุณผู้ชมครับ
คือคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าช่วงที่ขับอยู่ในรถมันติด
ถ้าแบบนี้เขาจะขาดทุนก็เลยขอกดมิเตอร์แท็กซี่อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้ามันมีส่วนต่างเท่าไหร่กับ
สมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยจะขอเก็บเพิ่ม
ทีนี้ผู้โดยสารเขาบอกว่าแบบนี้มันไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
มันไม่เป็นไปตามกฎไม่เป็นตามระเบียบนะครับ
ผู้โดยสารก็เลยขอลงจากรถเลย
พร้อมกับกดยกเลิกบริการ
โดยสารเขาบอกว่าจ่ายเงินค่ารถไปแล้ว
แล้วอยู่ระหว่างเดินทางให้กดยกเลิกในระบบแบบนี้มันถือว่า

เมื่องราวพอมันเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายเหตุการณจบลงแบบไหนไปดูฮะ
ครั้งกว่าจะได้ขับกันออกไปมันก็กำลุกกำลีกำไรมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก

แต่ว่ามันก็ต้องปฏิบัติตามกฎที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก
นั่นคือสิ่งที่เป็นหลักการ ใช่ค่ะคุณผู้